ของน้องวัย สิบห้า ปีครับมาร้องคุณกันจอมพลังนะฮะบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกแฟนหนุ่มอายุ สิบแปด ครับลักพาตัวต่อหน้ากลางตลาดแถวรามคำแหงนะครับแล้วก็พาไปกักขังเพื่อนๆพยายามจะพากันไปช่วยแต่ก็ถูกรุมทำร้ายครับ

นี่แหละคุณผู้ชมครับเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ทางนายอ้นนะครับคุณอ้นเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะครับเป็นผู้เสียหายโดนยกพวกมารุมทำร้ายหน้าบ้านพักครับเพราะว่า
คุณอ้นเนี่ยพยายามจะไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสิบห้าปีครับซึ่งเป็นเพื่อนของน้องออกมาจาก

ถูกแฟนนุ่มนั้นกักขังนะครับคนร้ายนั้นมากันหลายคนครับ
อาวุธปืนมีปืนปากกามีดไม้มาครบ รุมทำร้ายฝ่ายผู้เสียหายครับ
จนบาดเจ็บคนที่อยู่แถวนั้นก็แตกตื่นนะฮะ
บางส่วนถ่ายคลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับหลังจากเด็กหญิงวัยสิบห้านั้นถูกฉุดตัวไป
ขณะกำลังช่วยแม่ขายของครับที่ตลาดแถวรามคำแหงนะครับ
แล้วก็ถูกกักขังไม่ให้กลับไปหาครอบครัวครับ
ทำให้กลุ่มเพื่อนก็ต้องช่วยกันตามหาช่วยกลับมาได้ทีนึงแล้ว
ถูกฉุดซ้ำอีกนะครับค่ะขณะที่เพื่อนที่ไปช่วยเหลือครับ
แม่ของเด็กหญิงวัยสิบห้าเนี่ยก็มาร้องเรียน
กับทางคุณกันจอมพลังครับให้ช่วยประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้หน่อยนะครับ
ทางคุณดารุณีหวังพิทักษ์อายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นแม่ของน้องครับ
บอกว่าปกติลูกสาวอยู่กับยายสลับกับแม่
ที่ผ่านมารู้นะครับว่าลูกสาวนั้นคบกับในฟิล์มครับอายุสิบแปดปี
เพราะว่าลูกสาวเคยพามาแนะนำช่วงแรกไม่มีปัญหาครับ
จนกระทั่ง ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาลูกสาวบอกยายว่าจะไปหาแม่
แต่ทีนี้มารู้ภายหลังว่าไปอยู่บ้านของฝ่ายชาย
แล้วก็ถูกกักขังไม่ยอมปล่อยให้มาหาครอบครัวนะครับ
ลูกสาวโทรศัพท์หาเพื่อนเพื่อจะขอความช่วยเหลือครับ
เพื่อนไปช่วยมาได้แล้วนะครั้งหนึ่งนะครับ
ช่วงเช้าของวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
ฝ่ายชายก็พาพวกมาตามหาลูกสาวถึงที่บ้าน
แม่จึงรีบพาลูกขึ้นรถไปขายของด้วยที่ตลาด
แฟนนุ่มของลูกก็ตามมาฉุดถึงตลาดครับ
ต่อมาลูกสาวนะครับส่งแชทมาบอกบอกว่า
อยากกลับบ้านนะครับแม่ก็เลยถามว่าตอนนี้อยู่ไหน
ลูกสาวส่งโลเคชั่นบ้านพักแถวบางซื่อมาให้
แล้วก็ส่งข้อความมาอีกนะครับว่าช่วยหนูทีนะฮะ
มันเอาหนูมาบ้านนี้ครับหนูไม่ได้อยากมา
อย่าตอบกลับข้อความนี้นะคนเป็นแม่ก็เลยตัดสินใจ
ร้องเรียนกับทางคุณ กันครับ อืม ค่ะ ตอนที่อยู่บนรถอะค่ะ ลูกบอกกับหนูแล้วก็ร้องไห้บอกว่าหนูไม่อยากกลับไปแล้วหนูไม่อยากไปกับมันค่ะ แล้วก็พอไปถึงที่ตลาดผู้ชายคน
รถตามไปเขาก็นั่งคุยอะไรกับลูกหนูไม่รู้แป๊บนึงแล้วลูกหนูก็ตาแดงหน้าคือซึมเลยแล้วเขาก็หายไปเลยขายการติดต่อไปเลยหลังจากนั้นหนูติดต่อได้ก็คือมีคำพิมพ์กลับมาแค่ว่าหนูสบายดี หนูไม่เป็นอะไรหนูสบายดีคือพูดมาแค่นั้นแต่ว่าหนูโทรไปก็ไม่รับไม่อะไรเลยค่ะแล้วคำพิมพ์ที่พิมพ์กลับมาคือ
เหมือนหนูมั่นใจว่าเหมือนมันไม่ใช่ลูกหนูพิมพ์
นี่ครับคุณกันเองก็บอกว่าการกระทำของกลุ่มเยาวชนสิบแปดเนี่ยนะครับ
แสดงให้เห็นเลยว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
ก็เลยเสนอทางเลือกให้สองทางนะครับ
คือพาน้องคนนี้ส่งคืนครอบครัวเขาซะ
หรือว่าอยากให้ตำรวจตามไปจับถึงบ้านครับ
ส่วนการทำร้ายร่างกายกลุ่มเพื่อนของเด็กสิบห้าเนี่ยนะครับ
ที่ไปช่วยเหลือออกมามีผู้ร่วมก่อเหตุแปดคนครับ
จะให้ตำรวจนั้นช่วยดำเนินคดีทั้งหมดในข้อหาทำร้ายร่างกาย

ทางในฟิล์มนั้นได้มีการพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์ของคุณกันจอมพลังด้วยนะครับ
ใช้ประมาณเนี่ยคำแบบนี้นะพิมพ์ผิดๆถูกๆเนี่ยนะ

พี่กันรีบมาตรวจสอบผมหน่อยรีบมารีบมานะฮะ นะครับ ค่ะ
เมื่อทีมงานนั้นเปิดคอมเมนต์ให้คุณกันอ่านครับ
ก็เลยพูดสวนกลับไปทันทีว่าอย่าท้าทายเก่งแต่ปากนะฮะ
ส่ง location มาเลยเดี๋ยวไปหารับรองเดือด ร้อนแน่ นะครับอืม อืม
และไม่ต้องมั่นใจว่าพ่อแม่จะมาประกันตัวได้
เพราะจะให้ตำรวจนั้นคัดค้านการประกันตัวครับ
คือกลุ่มของผู้ชายเนี่ย ตามมาฉุดผู้หญิงกลับ
ถึงที่บ้านที่ผู้หญิงไปหลบภัยอยู่นะแล้ว
เหลือยกพวกมาแปดคนลุมสกรรมเขานะครับหน้าบ้าน
ชาวบ้านนี่เห็นคลิปเลยมีการถ่ายคลิปไปด้วยถูกไหม

แน่ประกาศศักดาไม่เกรงกลัวกฎหมาย
นะช้อนหน้าเนี่ยเข้าไปหลายทีภูมิใจมาก

แล้วก็ไปฉุดน้องต่อหน้าแม่เขาเลยนะครับ
ซึ่งวันนี้ แม่เขาอยากได้น้องกลับไปก็มาขอให้ผมช่วยแล้ว

ผมประสานทางท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมมาด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มีทางท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กนะครับมาช่วยด้วย
ถ้าสมมุติเด็กไม่ปลอดภัยก็จะมีเซฟเฮาส์ให้น้องอยู่นะครับ
ซึ่งวันนี้ต้องตามหาเด็กให้เจอนะครับวันนี้ โอ้ฟัง แล้วแบบนี่อายุสิบแปดปีเหรอคะเนี่ย นะห้าวมากแล้วก็ท้าทายด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะยังไงต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะ นี่ครับอืม นะครับ ห้าวมากนะ ครับ